คุณผู้ชมครับข่าวนี้อยากจะให้ดู

ตำรวจชนบุรีขยายผลจับพ่อค้ายาเสพติด

มันหนีเข้าห้องครับคุณผู้ชมฮะ นอนไปนอนไป
นี่แหละภาพไปแบบนี้อยากให้ดู
บุกเข้าไปไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง

ชุดสืบสวนสพเมืองชนบุรีคุณผู้ชมครับบุกเข้าห้องเช่า
ได้เบาะแสไอ้พ่อค้ายารายสำคัญเลยนะมากบดานอยู่นี่
พอเข้าไปถึงนะครับเจออีกฝ่ายขังตัวอยู่ในห้องใช่ไหม
นะครับขังตัวในห้องเหรอก็พังประตูเข้าไปเลยไปจับนี่
จับได้แล้วจับได้แล้วนะครับนี่คือห้องเช่าแถวถนน
เปรมใจราชนะครับตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองตำรวจคุมตัวนายสุริยัน
แล้วตรวจค้นห้องเจออะไรยาบ้าครับยาบ้าหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหกเมตร
และมีเศษยาบ้าด้วยนะเศษยาบ้า๑๔๖กรัมนะครับ
น่าจะเศษแตกแตกแตกแตกอะนะแล้วก็ไอซ์ไอซ์ที่น้ำหนักสองร้อยสามกรัม
แล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดศูนย์หนึ่งกระบอกคุมตัวไปสอบสวนสิ
สุริยันรับเลยรับเลยพอพอตำรวจจับแบบนี้รับเลย
รับบอกโอ้ผมเป็นเครือข่ายของเอเย่นภาคตะวันออกคุณตำรวจ
รับของกลางมาแล้วมาพักอยู่ที่ชนบุรีนี่แหละ
แล้วก็จะขายเนี่ยนะขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่หรือกลุ่มนักเที่ยวนะครับ
ก่อนหน้านี้ผมเคยรับโทษคดียาเสพติดแล้วติดคุกมาสิบปี
ติดคุกมาสิบปีพ้นโทษได้หกเดือนทำอีกทำอีกไม่รู้จะทำอะไร
พันธุ์ตำรวจโทสมคิตยานพันธ์สารวัตรสืบสวนสพเมืองชนบุรีนะครับ
ตำรวจต้องอย่างนี้คือจับคนเสพเสพไม่ใช่จบขยายผล
ขยายผลเนี่ยแล้วมาจับสุริยันได้เนี่ยนะครับ
แล้วก็ไหวตัวหนีจนมาตามจับได้ที่นี่แหละ
เรื่องต้นส่งตัวให้สพแสนศุกร์ดำเนินคดีแล้วเพราะเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุครับ